ต้องบอกว่าโหดเหลือเกินทวงหนี้กันสยองเหลือเกินถึงขั้นแทงกันตายนะครับไปดูคลิปเหตุการณ์ตอนที่มีชาวบ้านเนี่ยไปเจอเหตุคนถูกแทงเสียชีวิตอยู่กลางหมู่บ้านนะครับ
เลือดไหลเป็นทางเลย แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะครับ ในหมู่บ้านที่บ้านท่าช้างตำบลนาจารอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับ
แสงพี่แสงที่ ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปไว้แล้วเรียกอยู่เนี่ย ชื่อจริงคือนายบรรพฤษ เป๊ะชาญนะฮะอายุหกสิบ

ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวได้นะครับทุกผู้ชมครับ ชื่อนายสากลคุรุวงศ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
ไปจับได้ที่บ้านพักพร้อมกับของกลางที่เป็นมีดปลายแหลมยาวสิบหกนิ้ว
ที่ใช้แทงนายบรรพฤษจนเสียชีวิต นายสากลผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่า นายบรรพฤษเนี่ย ยืมเงินเขาไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสอง
นะยืมไปสองพันห้า แต่บ่ายเบียงไม่ยอมใช้คืนนี่ฮะก็เลยก่อเหตุแทงเขาจนเสียชีวิต หลังจากก่อเหตุแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

สากลนี่ถือมีดมาแล้วไปเจอวสันนะ ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
คือที่พูดเนี่ยบอกว่าสารว่านี่ไปแทงบรรพฤษมาไปฆ่าบรรพฤษมาแล้วนะ
แล้วทำท่าเนี่ย ทำท่าทางแบบใช้มีดที่แทงเขาให้ดู
คือวสันนี่แบบกลัวเลยนะฮะนี่เห็นไหมนี่
บอกนี่ไปแทงบรรพฤษมาแล้วนะนี่ทำท่าอย่างนี้เลย
นี่ไปฆ่าบรรพฤษมาวสันนี่ ขี่จักรยานยนต์ถอยหนีเลยนะฮะ ค่ะ
เป็นผมผมก็หนีนะนี่เห็นไหมเขาถอยหนีถอยหนีเลยแล้วไปก่อนแล้ว
นี่ฮะ ริมถนนตรงนี้เลยนะครับ ดีนะไม่ไปแทงใครอีก
หลังจากนั้นนะครับมีกล้องวงจรปิด จับภาพได้อีกมุมหนึ่ง
นายสากลยังเดินมาถือมีดมาแล้วเอามีดไปโยนทิ้งที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
นี่นะฮะ นี่ไปแทงเข้ามาแล้วนะครับ เอามีดไปโยนทิ้ง
ตรงนี้ตรงนี้ระหว่างทางตรงนี้ แล้วไปนั่งดื่มเหล้าในร้านค้า ค่ะ
ดื่มเหล้าในร้านค้าแล้วก็ เดินหนีต่อไปอีก

จับกลุ่มตัวมาจนได้ นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่คนเขาก็งงกันนะเอ๊ะดูท่าทางแปลกๆเห็นไหม
เดินสายไปสายมานะครับเพิ่งฆ่าคนตายมานะครับ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
บ้านท่าช้างตะบนนาจารย์อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
ที่เกิดเหตุคือตรงนี้ฮะเป็นถนนในหมู่บ้านที่นายบรรพฤษ
ถูกแทงแล้วก็เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ตรงนี้
ยังมีคราบเลือดหลงเหลืออยู่เลยนะครับ
เมื่อคืนนี้ฝนตกนะฮะ ก็มีชะล้างคราบเลือดไปบ้าง ค่ะ
ที่เกิดเหตุอยู่หน้าบ้านผู้ตายเลยนะครับ
แล้วห่างไปแค่ห้าสิบเมตรเนี่ยคือบ้านผู้ก่อเหตุ
บ้านเขาห่างกันแค่นี้เอง
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่

บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย ได้เดินออกมาจากบ้าน
แล้วมาเจอนายสากลคนก่อเหตุกำลังเดินออกมาจากบ้านพร้อมกัน
นายสากลตอนนั้นเดินถือมีดออกมาแล้วนะ
ยังถามอยู่เลยว่าเออจะเอามีดไปทำอะไร
นายสากลบอกจะเอาไปฆ่าคน
แล้วก็ เดินถือมีดเล่มยาวอยู่เนี่ย

แล้วก็ยังเดินตามหลังนายสากลอยู่นะ
แต่เดินเดินตามไปดูห่าง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุนายบรรพฤษเนี่ย
เขากำลังเดินคุยอยู่กับแม่ค้าขายอาหารแถวหน้าบ้าน
นายสากลเดินเข้าไปหานายบรรพฤษ
แล้วถามว่าเห็นโบ้ไหม

นายบรรพฤษก็ตอบว่าโบ้กลับไปแล้ว
อยู่อยู่นายสากลที่ถือมีดมาเนี่ย
ชักมีดขึ้นมาแล้วถามกลับว่าอยากโดนไหม

ระหว่างนั้นนายสากลใช้เท้าเตะ
แล้วก็เอามีดเนี่ยแทงไปที่ต้นขาเขาก่อน
นายบรรพฤษอันนี้คนที่เห็นเหตุการณ์บอกนะ
นายบรรพฤษเขาก็บอกว่านี่มาแทงเขาทำไม
จากนั้นฝั่งของนายสากลก็เงื้อมีดขึ้นมา
ชาวบ้านแล้วก็คนเห็นเหตุการณ์เขาพยายามตะโกนห้ามกัน
แต่นายบรรพฤษตอนนั้นเสียเลือดมากนะฮะ
คือล้มฟุบลงกับพื้นเนี่ย
ฟาดพื้น แล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุด
ส่วนคนก่อเหตุเดินถือมีดหนีไปทางปากซอยของหมู่บ้าน
ซึ่งชาวบ้านที่คุยกับคุณบอมอภิวัตบอกว่า
ความจริงสองคนนี้เขาเป็นญาติกันนะ
นายบรรพฤษผู้ตายเนี่ยมีศักดิ์เป็นอาของนายสากลผู้ก่อเหตุ
ทั้งสองเนี่ยเขาก็ชอบดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำนะ
คือถ้าคลิปที่ชาวบ้านเขาเห็นตอนที่ถูกแทงแล้วล้มฟุบเสียชีวิตอยู่ที่กลางถนนของหมู่บ้านเนี่ย
นายบรรพฤษเขานอนคว่ำหน้าใช่ไหม ค่ะ
ว่าเลือดไหลออกมาจากขาเยอะเลย
แสดงว่าที่ถูกแทงเข้าไปแล้วโหอาจจะโดนเส้นเลือดใหญ่นะ
แล้วตอนที่ล้มลงไปเนี่ยหัวไปฟาดพื้นอีกนะฮะที่ชาวบ้านบอกนะครับ
ท่านผู้ชมครับ บ้านของนายบรรพฤษ วันนี้ได้จัดงานศพตั้งศพที่นี่นะครับ
คุณบอมอภิวัตได้ไปคุยกับน้องสาวของผู้ตายนะฮะ
บอกว่าความจริงแล้วนายบรรพฤษกับนายสากลสองคนนี้เขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนนะ
ก็ชอบไปดื่มเหล้าด้วยกันนะไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นประจำ
แต่นายสากลคนก่อเหตุเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนชอบพกมีดไปด้วยนะ
เหมือนกับชอบพกมีดไปไปอวดคนอื่นไปท้าทายหาเรื่องคนอื่นเป็นประจำ
แต่ก็ไม่เคยทำร้ายใคร ส่วนเหตุผลที่นายสากลเนี่ยอ้างกับตำรวจ
บอกว่านายบรรพฤษผู้ตายติดหนี้เขาอยู่สองพันห้าร้อยแล้วไม่ยอมใช้
แค่เงินจะกินจะใช้เนี่ยตัวนายสากลเองยังไม่มีเลย ค่ะ
ส่วนร้านขายของชำประจำหมู่บ้านนะครับ
คุณบอมอภิวัตไปคุยกับเจ้าของร้านนะฮะ
คุณกัญญารัฐนะครับนี่เจ้าของร้านบอกว่า

ชอบมาซื้อเหล้าที่ร้านเป็นประจำนะวันเกิดเหตุเนี่ยมาเหมือนเดิม
นี่ฮะนี่นายสากลนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่นำไปชี้จุดนะครับ
ตอนคุมตัวได้ คือเจ้าของร้านขายของชำประจำหมู่บ้านบอกว่า
สากลเนี่ยเดินมาถึงเนี่ยบอกเจ๊ ผมฆ่าคนมาสองคน
ผมจะฆ่าคนสองคน ฆ่ามาแล้วคนหนึ่ง
ตอนนั้นยังคิดว่านายสากลเนี่ยพูดเล่นนะก็เลยตอบกลับไปบอกจะไปฆ่าเขาทำไม
เดี๋ยวก็ติดคุกหรอก แล้วก็มีชาวบ้านมาตะโกนบอกกัน
บอกนายสากลไปฆ่าคนตายมา ก็เลยตะโกนเรียกไว้
เพราะกลัวนายสากลจะหนีนี่ภาพตรงนี้นะฮะที่เอาเอามีดไปทิ้งแล้วก็แวะไปที่ร้านขายของชำเนี่ย
เจ้าของร้านบอกว่ายอมรับว่านายสากลเนี่ยชอบมาที่ร้านมาซื้อเหล้าแล้วชอบพูดเล่นเป็นประจำ
บอกจะฆ่าคนนั้นจะฆ่าคนนี้นะเวลาเมาเหล้าแล้วเนี่ยจะคุมสติไม่ค่อยได้
พูดจาไปเรื่อย ก็ไม่คิดว่าวันนี้จะก่อเหตุ จริงๆ ก็เห็นแต่เพิ่นมากินเหล้ามากินเหล้าโก้งนึง ก่อนหน้านี้เพิ่นเคยถือมีดถือปืนถือหยังหรอ ปกติเป็นเรื่องปกติ โยจ้ะไปคุ้มพุ่นเพิ่นก็มาถือมีดไปคือกันแต่แม่แม่ก็บ่เห็นดอกเพราะว่าบ่เคยถือมีดมาฮอดตรงนี้ แต่ฮอดนั่นก็เอาไว้ ใช่ แกก็ สิย่างมาแต่โตแต่ แกหักจะเว้าประจำ แม่ก็สิว่าประจำล่ะ จะไปฆ่าเพิ่น ถ้าฆ่าเจ้าของก็ติดคุก ครับ อืมฮอดหน้าร้านปุ๊บ หม้อง นี้อยู่บ่อืม อืม ครับ อืม
อีกคนนึงที่คุณบอมอภิวัตรได้ไปคุยด้วยนะครับโอ้โหนี่คนนี้นี่เจอคนแรกเลย
ปกติก็กินเหล้าด้วยกันเป็นประจำอยู่แล้วไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแค่แทงคนตาย
ตอนนั้นขี่จักรยานยนต์ผ่านมาเจอสากลพอดีนะสากลมาถึงเนี่ยบอกผมแทงมันตายแล้ว
ทีแรกก็ยังคิดว่าเออพูดอะไรพูดเล่นหรือเปล่า
แต่ดูจากสายตานายสากลตอนนั้นดูน่ากลัวมาก
พี่วสันบอกผมนี่ถอยรถหนีเลยนะ
หลังจากนั้นก็มารู้ว่าเขาไปก่อเหตุแทงนายบรรพฤษตายจริง
ส่วนประเด็นเรื่องยืมเงินเนี่ยขอยืนยันอีกเสียงนึงว่าไม่จริง
เพราะนายสากลไม่มีเงินให้ใครยืมแน่
ค่ะ นี่เราตรวจสอบไปนะครับกับทางตำรวจนะครับ
นายสากลตอนนี้ยังถูกคุมตัวอยู่ที่โรงพักษพศรีชมพูนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ